เอาที่นนทบุรีนะคะคุณป้าท่านหนึ่งค่ะเอาเรื่องราวของหลานชายมาโพสต์
บอกว่าหลานชายอายุสิบเจ็ดปีเรียนช่างอยู่แถวบางใหญ่นะคะ
แถวใช่ค่ะบางใหญ่จังหวัดนทบุรีนะคะ
มีอยู่วันหนึ่งค่ะหลานกลับบ้านมาเลือดโชคหน้ามาแบบนี้
แล้วบอกว่าถูกคนตีครับคุณป้าบอกไปมีเรื่องกับใครปะเนี่ย
เขาถามเขาบอกไม่มีครับผมจอดรถจักรยานยนต์อยู่เฉย
แล้วมีคนขี่รถจักรยานยนต์ตามมาด้านหลังแล้วใช้
มีดฟันเขาเลยเข้าที่หน้าแบบนี้เลยป้าบอกงั้นไปแจ้งความกัน
เพราะว่าตอนนี้ไม่มีหลักฐานค่ะตามหาคนทำไม่เจอนะคะ
คุณป้าก็เลยบอกว่าช่วยหน่อยช่วยหาหลักฐานให้หน่อยนะคะ
นี่ค่ะคุณป้าท่านนี้นะคะชื่อว่านางสาวอมรรัฐค่ะ
อายุห้าสิบปีนะคะเป็นเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์แถวท่าพระค่ะ
พาหลานชื่อนายเอ็มอายุสิบเจ็ดปี
เรียนปวชปีสองสาขาช่างยนต์ค่ะถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
พาไปแจ้งความแล้วก็เล่าทีมข่าวเราไปคุยกับนายเอ็ม
เอ็มเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะคนที่ถูกทำร้ายร่างกาย
บอกว่าวันนั้นน่ะแถวตลาดบีบีบางใหญ่นนทบุรี
เลิกเรียนก็ต้องผ่านตลาดนี้ทุกวันแหละ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์มาพอถึงหน้าตลาดค่ะ
ตอนแรกสังเกตเห็นมีรถจักรยานยนต์สองคันตามมา
ก็รู้สึกแปลกแล้วตามมาไกลแล้ว
หลังจากนั้นค่ะหนึ่งในกลุ่มคว้ามีดมาเลย

เขาก็ขี่หนีบิดหนีไปเลยนะคะ
ไปขอความช่วยเหลือจากวินรถจักรยานยนต์หน้าหมู่บ้านบัวทอง
ก่อนจะคือช่วงที่เขาถูกฟันอะ
พี่วินก็เลยบอกว่าน้องเอางี้ก่อนละกัน

สรุปเย็บไปสี่เข็มนะคะ
พอกลับถึงบ้านป้าตกใจหนักเลย
แล้วป้าก็สรุปความได้ว่าหลักฐานเดี๋ยวเอาไว้ก่อนไปแจ้งความก่อน
ฟังเสียงนายเอ็มค่ะ ถนนตรงนี้ได้เจอนักศึกษาต่างสถาบันขับ
รถกันมาสองคันมากันประมาณห้าคนครับ และเขาได้มองหน้าผม พอมองหน้าผมปุ๊บเขาก็บอกเพื่อนครับ แล้วเพื่อนเขาก็ลงรถมาแล้วเขาก็เอามีดมาฟันเข้าที่หมวกกันน็อกเข้าที่ใบหน้าครับ แต่ตอนนั้นผมใส่หมวกกันน็อกอยู่ ก็ได้รับบาดแผลตรงที่จมูกแล้วก็โหนกแก้มครับ
โหนกแก้มเย็บไปสี่เข็มครับ
จมูกชิ้นเนื้อหลุดไปครับ
แล้วผมก็ได้ขับรถหนีไปตามทาง

แล้วก็ไปขอให้ วิน ช่วยพาไปโรงพยาบาลครับ
ทีมข่าวของเราถามเอ็มย้ำอีกสักที
เอ็มเอ็มเป็นเด็กช่างเคยมีปัญหากับใครไหม
บอกว่าไม่มีที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องบาดหมาง
หรือไปทะเลาะกับใครไม่เคยมองหน้าและมีปัญหา
มองหน้าทำไมไม่เคยมีเลยเขาบอกแบบนี้นะคะ
ก็อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
เพราะตอนนี้ถึงขั้นไม่กล้าขี่รถจักรยานยนต์ไปเรียนแล้วนะคะ
ส่วนคุณป้าว่าไงคุณป้าบอกว่าตอนนี้สิ่งที่ตำรวจต้องการ
และคุณป้าก็โพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดียเพราะว่าคุณตำรวจบอกแบบนี้นะ
คุณตำรวจบอกว่าต้องการภาพจากกล้องหน้ารถ
ขณะที่เกิดเหตุเพื่อใช้เป็นเบาะแสในการติดตามกลุ่มตัว

คุณป้าโพสต์ไปแล้วก็บอกระบุแบบนี้นะคะ
นาฬิกาสามสิบนาทีหน้าตลาดบีบีบังใหญ่นนทบุรี
วันพระฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา
ถ้าใครผ่านแถวนั้นและคิดว่าเห็นเหตุการณ์พอดี
แล้วมีกล้องหน้ารถส่งข้อมูลให้หน่อย

ก็คาดว่าน่าจะเป็นคนละสถาบันกัน
จะเห็นแค่เป็นเด็กช่างเหมือนอย่างนี้ก็เลยตีกัน
ใช่ไหม ช่วยหน่อย